วันนี้ ยี่สิบสาม มิถุนายน หากย้อนกลับไป ห้า ปีที่แล้วฮะ คือ ยี่สิบสาม มิถุนายน ปี หกหนึ่ง เนี่ย
เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์นี้ครับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
เมื่อเด็ก สิบสาม ชีวิตหมูป่าเนี่ยหลงเข้าไปในถ้ำแล้วก็เป็นปฏิบัติการในการค้นหานะครับ
วันนี้เราจะย้อนรอยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจนกระทั่งนำมาสู่การมีฮีโร่ก็คือผู้ว่าหมูป่านั่นเอง
ติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

ครับขอบคุณครับคุณน้ำแข็งคุณขวัญคุณบุ๊คครับ

อย่างที่คุณบุ๊กบอกวันนี้เมื่อห้าปีก่อน ปีหกหนึ่ง เผลอไปหน่อยเดียวครบห้าปีแล้วครับ
หลายภาคส่วนกำลังเตรียมจัดพิธีรำลึกย้อนหลังนึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้น สถานการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ก็ว่ามามีเหตุว่า ผู้ว่า หมูป่า มาเสียชีวิตในจังหวะนี้ สามวันก่อนจะครบรอบ ห้าปี
ฉะนั้น เรื่องราวที่จะย้อนนึกถึง เรื่องของขุนน้ำนางนอนเราควรจะนึกถึงอะไรบ้าง
นอกจากจะนึกถึงท่านผู้ว่า เราควรจะรำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งนั้น ในบริบทใดยังไง
ผมขอขีดเส้นใต้ถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาครบห้าปีอีกครั้งหนึ่ง ในขีดเส้นใต้วันนี้ในบางแง่มุม

ให้ความสำคัญกับแง่มุมของอาสาสมัคร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในถ้ำหลวงนางนอนคราวนั้น
ผมคิดว่าจะต้องบันทึกและย้อนลำลึกว่า
คงไม่มีประเทศไหนหรอกครับ
ที่เวลามีเรื่องจะต้องร่วมมือช่วยกัน
แล้วจะมีอาสาสมัครมาทุ่มเทกำลังกันช่วยเหลือกันเหมือนประเทศไทย

เราได้เห็นภาพอาสาสมัครกู้ภัย เยอะจริงๆครับ
อาสาสมัครที่เป็นรูปขององค์กรของหน่วยกู้ภัยทั้งหลายทั้งปวง
อาสาสมัครที่ไม่มีต้นสังกัด
ไม่รู้มาจากไหนต่อจากไหนมุ่งหน้าไปที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มากันจากหลายจังหวัดมากันทั่วสารทิศ
รวมทั้งอาสาสมัครจากต่างประเทศ

ผมยังอยู่ในความทรงจำที่ว่าอาสาสมัครทีมหนึ่งที่
นักข่าว ของไทยรัฐ ไปเจาะมาให้เห็นตอนนั้นก็คือ
ทีมเก็บรังนกจากกระบี่ครับ
ทีมเก็บรังนกเนี่ยเขาชำนาญเรื่องการปีนป่ายภูเขา
เรื่องมุดถ้ำ ก็เดินทางไปเชียงรายด้วย
เขาเล่าให้นักข่าวฟังว่า

แต่ว่าติดขัดอยู่ที่ว่าไม่มีค่ารถค่าเดินทาง

ก็ได้ค่าค่ารถเดินทางไปถึงเชียงราย
ไปถึงถ้ำหลวงรายงานตัวเสร็จ
ออกปฏิบัติการแยกย้ายกันปีนป่ายภูเขา
หาทางเข้าถ้ำ ทำงานอยู่หลังกล้องโทรทัศน์
ผมจำได้ว่า ผมเขียนกลอน ถึงอาสาสมัครนิรนามทั้งหลายว่า
แล้วยังมีทีมกู้ภัยทีมนิรนามชาวบ้าน
ที่เดินทางมาพร้อมเครื่องสูบน้ำ เท่าที่ตัวเองมี
ผมเขียนถึงคนเหล่านั้นเพื่อจะบันทึกไว้ว่า
เธอทุ่มเทรวมพลังอยู่หลังกล้อง
ไม่ได้มาตามคำเรียกร้องของฝ่ายไหน
แต่มาตามคำสั่งของหัวใจ
มาเดินดุ่มไปหาหนทาง
ไม่รบกวนไม่เกะกะไม่ร้องขอ
เพียงข้าวกล่องก็เพียงพอแล้วทุกอย่าง

คุดคู้อยู่ข้างทางจะหนาวร้อนก็ช่างจะเป็นไป
เรียกได้ว่าปิดทองหลังพระ
เป็นเพียงผู้เสียสละไม่ยิ่งใหญ่
พอเจอเด็กก็ร้องไห้ตื้นตันใจแล้วก็เดินจากไปพร้อมข่าวดี
แด่อาสาสมัครนิรนาม เธอได้ฝากสิ่งงดงามไว้ที่นี่
จงภูมิใจกับสิ่งหนึ่งที่พึงมีคือภูมิใจกับความดีที่ได้ทำ
ส่วน ทีมกู้ภัย ที่มาในรูปของหน่วยงาน ขององค์กร
เราควรจะลำลึกถึงหน่วยงานเสี่ยงของกองทัพเรือ
ซึ่งได้สร้างวีรกรรม ร่วมปฏิบัติการกู้ภัยให้คนไทยประจักษ์

หน่วยซีนของกองทัพเรือ
ได้ทำงานกับทีมกู้ภัยที่ชำนาญการจากต่างประเทศได้อย่างกลมกลืน
แล้วได้รับเสียงชื่นชมเป็นที่ประจักษ์ด้วย
หนึ่งในอดีตหน่วยซีลที่ได้แสดงความกล้าหาญ
และทุ่มเทความตั้งใจจนตัวตาย

ในวันนั้นจ่าแซมครับ

ชื่อนี้คนไทยยังจดจำมาถึงวันนี้
วันที่ภารกิจกู้ภัยเสร็จสิ้น
วันที่ผู้ว่านรงศักดิ์ประกาศยุติภารกิจ
จำได้ว่าอาสาสมัครจากทั่วสารทิศ เดินทางกลับบ้าน
เขาได้รับเสียงชัยโยโหร้องต้อนรับจากมาตุภูมิ

แต่ว่าจ่าแซมกลับบ้านในสภาพที่ ไร้วิญญาณ
วันที่มีพิธีพระราชทานเพลิงศพจ่าแซม
ผมเขียนกรอนขึ้นมาบทหนึ่ง ถึงจ่าแซม
เขียนว่าปิดตำนานการกู้ภัยในถ้ำลึก
เหล่าขุนศึกถอยทัพลากลับบ้าน
ทิ้งฝีมือให้เห็นเป็นผลงานให้สืบสารให้เรียนรู้การกู้ภัย

เสียงโหร้องเป็นรางวัลอันยิ่งใหญ่
สื่อประโคมเป็นข่าวให้ร้าวใจมีดอกไม้ให้กันวันยินดี
แต่แวบหนึ่งคิดถึงหนึ่งชีวิต
คนที่ยอมอุทิศนอนอยู่นี่
เหลือแต่ร่างให้กล่าวขวัญสะดุดีคือตำนานผู้ยอมพลีจนตัวตาย
จากปากถ้ำลาลับกลับไปบ้าน
กลับไปเป็นเท่าฐานศูนย์สลาย
เหลือผ้าขาวเหลือผ้าขาวห่อกระดูกลูกผู้ชาย
กับหนึ่งชื่อฝากไว้สมานกุนัน
กับหนึ่งชื่อฝากไว้สมานกุนัน
วันนี้เวลาผ่านไปห้าปี
ชื่อของจ่าแซมยังเป็นที่จดจำของหัวใจคนไทย
และเราควรจะนึกถึงเขา
อีกคนหนึ่งที่ยังอยู่ในความทรงจำของคนไทย
หมอภาคครับ พันโทนายแพทย์ภาคโลหารชุน
หมอภาคคืออาสาสมัคร
ที่อุทิศตัวทุ่มเทเสียสละในการค้นหาทีมหมูป่า
แล้วเมื่อเจอแล้วเขาได้เข้าไปอยู่กับทีมหมูป่า
หลายวันก่อนจะได้รับการช่วยเหลือออกมา
อันนี้ก็ เป็นภารกิจ
หลังจากภารกิจแยกย้ายกลับบ้าน
ผมเขียนถึงหมอภาคให้ปรากฏไว้ว่า
เสร็จภารกิจสุดท้ายก็ย้ายกลับ
ลาไปสู่กองทัพที่เคยอยู่
มิตรภาพความหลังยังพรั่งพรูฝากผลงานให้เรียนรู้ให้จดจำ
จะไม่ลืมช่วงเวลาฝ่าวิกฤต
จะจดจำช่วงชีวิตร่วมติดถ้ำ
เป็นพี่ใหญ่สอนน้องสิ่งต้องทำมีคำปลอบมีคำแนะนำที่พึงมี
เจ้าหมูป่าแปลกหน้าเอ่ย
กลายมาเป็นคุ้นเคยเสร็จแล้วนี่
กอดอำลาเป็นภาพจำแห่งไมตรี
เจ้าจงเป็นคนดีของสังคม

และปิดท้าย ผมอยากให้เห็นท่านให้ท่านได้เห็นภาพนี้
ภาพที่ หมูป่า ทั้งสิบสามคนไปบวช
บวชพระบวชสมเนร
หมอภาคเข้าไปกราบ
ภาพที่หมอภาพก้มกราบ พระเณร ทีมฟุตบอลหมูป่า

ที่ประทับใจของชาวพุทธ
ที่ควรจะบันทึกไว้ในความทรงจำ
เป็นภาพแทนคำบอกเล่าของชาวพุทธ
เป็นความงามความพิสุทธิ์ให้สืบสาร
ผู้มีพระคุณคุกเข่าลงกราบกราน
ผู้รอดพ้นยืนนิ่งนานไม่ไหวติ่ง
เหมือนอยากก้มกราบตอบ ทำไม่ได้
จึงก้มคอรับไหว้สงบนิ่ง
พระกับหมอเป็นนิยามแห่งความจริงว่าทุกสิ่งที่ได้ทำคือกรรมดี
สงบ สว่าง สะอาด เกิดกุศลธรรมชาติมาแทนที่
เพียงได้เห็นก็ซึมซาบกับภาพนี้
ร่วมวลีเปล่งวาจาว่าสาธุ
ทั้งหมดนี้คือขีดเส้นใต้เพื่อลำลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อห้าปีที่แล้วณขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายครับ อาจารย์สุภาพด้วยนะฮะซึ่งนอกจากย้อนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว ฮีโร่มากมายที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นั้นไม่ว่าจะ เป็นผู้ว่าหมูป่าเอง จ่าแซมเองหมอภาคและก็อีกหลายคนหลายหน่วยงานจริงๆ นะครับค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะค่ะใช่ค่ะ